นอกจากบริเวณโรงแรมรัตนโกสินทร์แล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวยังลงพื้นที่โดยรอบพระบรมมหาราชวังนะคะ

คุณผู้ชมคะปรากฏว่าก็ยังคงมีประชาชนหลั่งไหลมา
ร่วมกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างต่อเนื่องนะคะ
ตั้งใจว่าจะมาเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากพระบรมมหาราชวังเชิญค่ะ
ค่ะไม่ว่าสภาพอากาศจะร้อนจัดหรือว่ามีฝนตกลงมานะคะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นปัจจัยที่จะทำลายความมุ่งมั่นตั้งใจ
ของประชาชนที่จะมีโอกาสได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
แถวของประชาชนที่มารอกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขณะนี้นะคะ

เนื่องจากเป็นช่วงเลิกงานจึงต่างเดินทางมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะมีโอกาสได้กราบถวายบังคมพระบรมศพเป็นครั้งสุดท้ายจากที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะประชาชนที่มารอต่อแถวรอกราบถวายบังคมพระบรมศพสามารถเข้าจุดคัดกรองได้เร็วขึ้นค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่นะคะสามารถระบายคนที่ตกค้างได้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาได้บ้างแล้วค่ะ อย่างนายณัฐพงษ์มาลีนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ใช้เวลาประมาณทั้งหมดห้าชั่วโมงต่อแถวนะคะจึงได้เข้ากราบซึ่งครั้งนี้ก็
ถือเป็นครั้งที่สามแล้ว โดยตั้งปฏิญาณกับตัวเองนะคะว่าหากมีโอกาสจะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพให้ได้ค่ะ ยิ่งวันนี้ก็ถือเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ จึงรู้สึกปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ เช่นเดียวกับนายอรรถสิทธิ์วัฒนาวงศ์สหรัฐ พนักงานต้อนรับสายการบินไทยนะคะ ได้เข้ากราบโดยใช้เวลาประมาณกว่า สี่ ชั่วโมง ก็รู้สึกเช่นเดียวกัน และสัญญานะคะว่าจะมุ่งมั่นทำความ
เพื่อถวายพระองค์ค่ะ ตื่นเต้นครับแล้วก็ คงเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่จะได้มีโอกาสได้มาแบบนี้นะครับก็ ซาบซึ้งครับแล้วก็ดีใจมากครับ

เคยเจอพระองค์ท่านตอนผมเป็นนักเรียนดุริยางอยู่โรงเรียนวัดสุทธินะครับ ไปที่ศูนย์วัฒนธรรมผมเล่นอยู่ในวงดุริยางเล่นเพลงสรรเสริญพระบารมี
พระองค์ท่านเสด็จผ่านผ่านหน้าห่างประมาณสามเมตรนะครับนั่นเป็นครั้งแรกที่ปลื้มปลื้มตันใจมาก
เราเป็นคนไทยก็มีบุญที่ได้กราบไหว้พระองค์ท่านก็รู้สึกตื้นตันใจ แต่ว่าก็พระองค์ก็ทรงเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมพาเพื่อนมาด้วยครับ
เพราะว่าให้เพื่อนได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นครับผม
เรียกว่าเป็นกำลังใจของประชาชนชาวไทยอีกแรงหนึ่งที่จะช่วยให้ประเทศไทยนั้นพัฒนาโดยเยาวชน
แล้วก็พี่น้องประชาชนคนรุ่งหลังยึดพระองค์ท่านเป็นแบบอย่างแล้วก็ทำความดีเจริญรอยตามเบื้องพยุคลบาทครับ
ส่วนตำรวจจราจรกลุ่มนี้นะคะด้วยหน้าที่จึงไม่มีโอกาสที่จะมารอต่อแถว
เพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

ทำได้เพียงกราบถวายบังคมพระบรมศพ

สำหรับประชาชนที่กำลังจะเดินทางมาหลังจากนี้นะคะ
ก็ขอให้เตรียมความพร้อมสภาพร่างกายให้ดีค่ะ

คงยังจะมีประชาชนเดินทางมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากพระบรมมหาราชวังค่ะ